ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เริ่มต้นกันที่ความคืบหน้ากรณีที่
นายวุฒนกฤษประกอบต้องเอาชื่อเต็มแบบนี้นะคะ
ก่อเหตุไปฆ่าแล้วก็หั่นศพแฟนสาว
หั่นเป็นสิบสี่ชิ้นเมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวนายวุฒิ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปดูหน่อยซิว่าอาการนายวุฒินี่ไงนี่ไงนายคุณภูริพัฒน์
ไปดูหน่อยซิว่าอาการนายวุฒิเป็นยังไงบ้าง
คุณภูริพัฒน์บอกว่าเครียดเลยนะเครียดให้เห็นเลยนะ
ไม่เป็นอันกินอันนอนกินก็ไม่กินนอนก็ไม่นอน
ตำรวจบอกว่ากับตำรวจก็ไม่คุยด้วยนะ
แต่สุดท้ายนายวุฒิยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่า
ลงมือก่อเหตุจริงลงมือก่อเหตุคนเดียว
ไม่ได้มีการวางแผนตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อ
ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหา

ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ไม่ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โทษโทษมันต่างกันนะสองอย่างนี้นะ
แล้วก็ซ่อนเร้นทำลายศพ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศวันนี้หน่อยนะคะ

วันนี้พนักงานสอบสวนจะยังไม่ส่งตัวนายธนกฤษ
ฝากค้างที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
เนื่องจากว่าการสอบปากคำยังไม่แล้วเสร็จ
แล้วก็ขณะนี้กองบัญชาการตำรวจนครบานสั่งการให้
พลตำรวจตรีสมนึกน้อยคง
ผู้บังคับการตำรวจนครบาน๓
ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนขึ้นมาโดยเฉพาะอีกหนึ่งทีม

ก็เพราะว่าต้องการที่จะหาพยานหลักฐาน
ในการเอาผิดกับผู้ต้องหาเพิ่มเติมนั่นเอง
โดยมีตำรวจระดับรองผู้บังคับการเป็นหัวหน้า
พนักงานสืบสวนชุดนี้

ซึ่งหากพบพยานหลักฐานที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหาเพิ่มเติม
แน่นอนว่าก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมไปด้วย
จากการสอบปากคำตำรวจบอกว่ายังคงพิจารณา
ในพฤติกรรมของผู้ต้องหาว่า
เป็นการฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้ต้องมาดูตามหลักฐานที่ปรากฏ
ว่าใช่ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือไม่
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะมีการพิจารณา
ถ้าเกิดว่าใช่ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอันนี้เพิ่มเติมไปด้วย
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีข้อมูลว่า
ตำรวจเพิ่งจะขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหา
คือเมื่อวานนี้สักประมาณ สิบเอ็ด โมง
เพราะฉะนั้นแล้วตามกฎตามกติกาตามหลักเกณฑ์เนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด โมงจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นนายวุฒิยังอยู่ในอำนาจการควบคุมตัวของพนักงานสอบสวน
แล้วก็พรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจสนมีนบุรีก็จะคุมตัวนายวุฒิเนี่ยนะคะ
ไปขออำนาจศาลฝากขัง เพราะว่าพ้น สี่สิบแปด ชั่วโมงตามอำนาจของตำรวจแล้ว
มาดูอดีตแฟนของคุณเมย์คุณเมย์เนี่ยก็คือคนที่ถูกนายวุฒิฆ่าเนี่ยนะคะ
นางสาวลักษณะกำลังเก่ง อดีตแฟนของคุณเมย์
ตอนนี้ตำรวจก็เรียกตัวมาสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
เจ้าตัวก็ให้การที่เป็นประโยชน์
พร้อมกับยืนยันบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ก็เลยปล่อยตัวอดีตแฟนของคุณเมย์กลับไป

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็มีโอกาสเข้าไปดูภายในห้องควบคุม
ก็คือห้องขังของสนมีนบุรีเนี่ยนะคะ

ชัดเจนเลยว่านายวุฒิมีอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัด
มีลักษณะอาการที่เหม่อลอยไม่ยอมพูดไม่ยอมจากับใครแล้วค่ะ
จากการพูดคุยของตำรวจที่เฝ้าห้องควบคุมบอกว่า
พนักงานสอบสวนเพิ่งเบิกตัวนายวุฒิมาพิมพ์ลายนิ้วมือ
สักประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
ตลอดทั้งคืนนายวุฒิมีอาการคลุ้มคลั่ง
ไม่มีอาการคลุ้มคลั่งหรือประสาทหลอน
คือเมื่อวานเขากลัวว่าในวุฒิจะเครียด
แล้วก็อาจจะทำร้ายตัวเองก็เลยเชิญนักจิตเวทมาดูอาการหน่อย
แล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นลักษณะทางกายภาพ
นักจิตเวทบอกว่านายวุฒิเป็นคนปกติ
ไม่มีอาการทางจิตไม่ได้มีอาการทางจิตประสาท
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลงมือทำมาจากจิตใต้สำนึกล้วน
คิดในตอนนั้นและสภาพจิตปกติอยู่เป็นคนปกติเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะแต่ว่าตำรวจบอกว่ากลัวว่าในวุฒิเนี่ยอาจจะน็อกได้
ก็เลยเกลี้ยกล่อมบอกว่าให้กินอาหารบ้าง
แต่ว่าเจ้าตัวก็ปฏิเสธจนถึงขณะนี้ก็ไม่มีญาติมาเยี่ยมเลยนะ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าคือตำรวจก็พยายามที่จะติดต่อไปที่ญาติของนายวุฒิ
พื้นเพของนายวุฒิคือเป็นชาวสตูน
เป็นชาวจังหวัดสตูนตำรวจติดต่อไป
พ่อแม่ของนายวุฒิแยกทางกันตั้งแต่เด็ก
เพราะฉะนั้นญาติที่มีก็จะเป็นญาติห่าง
ตำรวจบอกว่าญาติของนายวุฒิบอกว่าเอาเลยจะทำอะไรก็เชิญ
ว่ากันไปตามกฎตามกติกาว่ากันไปตามกฎหมาย
สรุปนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ตัวนายวุฒิเองเนี่ย
ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่สนมีนบุรี
แล้วก็พรุ่งนี้สักประมาณเที่ยง
ก็จะนำตัวนายวุฒิไปขออำนาจศาลฝากขากเบื้องต้น
ตำรวจมีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายวุฒิคือ
ความผิดฐานผู้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายค่ะ
สำหรับการสอบปากคำที่บอกว่าจะต้องสอบปากคำเข้ม
นายวุฒิในตอนนี้หลังจากที่เขารับสารภาพไปแล้ว
ก็คือขั้นตอนการที่อยู่ในห้องตอนที่ก่อเหตุน่ะ
เพราะว่าในสำนวนตอนนี้เขียนแบบนี้ก็คือเป็นการกระทำโดยบันดาลโทษะ
และเกิดการทำร้ายจนเสียชีวิต
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสอบไปสอบมาสอบเครียด
ตำรวจอยากรู้ว่ามีการไตรตรองไว้หรือเปล่า
วางแผนหลอกเข้ามาในห้องหรือเปล่า
นี่แหละฉันถึงบอกไงคะว่า
ตำรวจบอกว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

หัวหน้าชุดนี้เป็นรองผู้บังคับการ

เบื้องต้นตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาคือ

ไปดูในห้องว่ามันมีการล่อลวงมาหรือเปล่า

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน